ค่ะอุ้ยโชว์ แหวน ครับสวัสดีอ่าดันมาอีกแล้ว

พี่อยากจะมาหาซื้อ เฮ้ยโทษนะ

เอางี้ดีกว่าโชว์ให้คนรวยมันดู
เอาไปไหนพี่พี่พี่ไปไหนอะ อยู่นี่

เฮ้ยหายตัวได้ปะเนี่ย นี่

โชว์ให้คนรวยเขาดูว่าพระเราดิ

บอกเข้าไป องค์นี้เขาเรียกว่า

เรือคว่ำตายหมด อ้าวลูกดารอด

เห็นบอกว่าองค์นี้ตอนนั้นลูกชายที่จะต่อยมวยเป็นไง

ลูกชายคนโตห้อยเอาไว้ เป็นนักมวยฉายาคุ้นเข่าไร้น้ำใจ อะ

ส่วนมากจะต่อยรายการศึกวันทรงชัย

วันนั้นจะต่อยชิงเงินรางวัลห้าแสนกลับมาหา

สั่งไว้เลยว่าก่อนจะขึ้นชกให้เอาคึงหน้าผากสามหน เออ

เอาทำไมอะ
ไปล้มมวยเจ้าของค่ายได้ฟังขยันถามด้วย ต้องการ

เข้าไปสวัสดีครับ สำหรับเจ้าสัวแบบพี่

วันนี้ครับผมมีสินค้ามานำเสนอพี่ครับ

ซื้อตั๋วถูกที่สุด

เดี๋ยวก่อนใจเย็นครับ

อันนี้ก็เจ้าสัวเช่นกัน
แต่ว่าเป็นกุนเชียงมินิค็อกเทล

ฟัง ไม่ได้ ว่าถูก ไหม ไปไป อันนี้ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวครับ

เชิญเจ้ามือถือเจ้าสัวมาทางนี้ค่ะ

โอ้ยสนุกจังเลยอะพี่บอลนครนะเบิร์ดดูเพลินเลยค่ะเนี่ย

นี่คือหมูหยองกระปุก สี่ร้อย กรัมครับพี่

เจ้าสัวราคาถูกที่สุด
ของผมนี่กุนเชียงครับผมมินิค็อกเทลฮะ

อันนี้ถูกกว่า เขาถึงใช้เป็นของฝากไงเนี่ย อันนี้ถูกสุดแล้ว อันนี้ถูกกว่า อันนี้หมูทุบถูก
เจ้าสัวไว้ที่นี่เจ้าที่เชิญด้านในค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพราะว่าเจ้าสัวที่ว่าดังอยู่แล้ว

หมูหยอง หมู ทุบแล้ว ก็มินิค็อกเทลกุนเชียง ครับหมูทุบกุนเชียง
พี่ป๋อง ข้อนี้ตัวช่วยหมดแล้วค่ะพี่ เอ้ย
ผมว่าส่วนตัวนะผมอะชอบสองกับสาม
ผมรู้สึกว่าของในซองน่าจะถูกกว่าของที่อยู่ในกระปุก

กระปุกอะพอมาใส่กระปุกปุ๊บแล้วเป็นหมูหยองด้วยเนี่ย อ่า
คือทุกสิ่งอะมันทำมาจากหมูหมดเลย

ถ้าถามผมก่อนนะ ถ้าจะตัดออกก่อนเนี่ยผมมองว่า ค่ะ
ภาชนะที่ใส่ก่อน ผมว่าที่ดูแพง

คือจริงๆผมผมผมกลับคิดว่าเป็นอันนี้

พี่คะนี่คือคำถามข้อที่ห้าของพี่ค่ะ
มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์ดีจากเจ้าสัวทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดครับ
แจ็คเลือกอะไร ผมเลือกอันสองพี่หมูทุบ

นี่พี่ ยืนยันหรือยังว่าหมูทุบจากเจ้าสัวตรงกันฮะ

ยืนยันงั้นเป๊กจะเฉลยหมูหย่องที่พี่

นะคะ หมูหยองกระปุกจากเจ้าสัวค่ะราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าบาท แพงนะ แพงนะ ถูกไหม สองสามร้อยอัน นี้ไม่ถูกและ หมู ทุบ จากเจ้าสัวราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
แน่นอนนะตอนนี้ถูกกว่าหมูหยองแล้ว
แต่จะถูกกว่ากุญเชียงหรือเปล่า
กุญเชียงนี้ค่ะ จากเจ้าสัวค่ะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
และราคากุนเชียงมินิค็อกเทลของ เจ้าสัวราคาอยู่ที่ ครับ
แพงกว่า แพง กว่า แพง กว่าแพงกว่า
งกว่าแพงกว่า แพงกว่า
กว่า แพงกว่า แพงกว่า ช้าช้าแพงกว่าแพงกว่า ต้องแพงกว่านะฮะ
ช้าเอ้ยเอ้ย อย่า
เอาล่ะ เฮ้ยมีโอกาสพี่มีโอกาส
และราคากุญเชียงมินิค็อกเทล ของเจ้าสัวอยู่ที่
แปดสิบห้า แปดสิบ
บาทเองเหรอ เดี๋ยวนะ แปดสิบ
เพราะฉะนั้นของทั้งสามอย่างของเจ้าสัวนะฮะ
กุนเชียงมินิค็อกเทลถูกที่สุดนะคะแปดสิบห้าบาท
พี่ป๋องเราเองยังไม่อยากเชื่อเลยว่าแปดสิบห้าบาท ใช่
คุ้มค่าคุ้มราคาแต่ความคุ้มครั้งนี้
ไม่ถูกใจพี่ป๋องแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ศูนย์เงินแล้วฮะ สองหมื่นห้า
โอเคโอเคยอมยอมยอมยอม
เรียบร้อยพี่ป๋องน่าเสียดาย

จะให้สองหมื่นห้าแต่ฟังก่อน
เป๊กมีคำถามปลอบใจหนึ่งข้อเดี๋ยวเอาคำถามมาก่อนฮะ
นี่คือคำถามของเราพี่ป๋องจำถาดนี้ได้ไหมคะ
ได้สิฮะ ถ่ายที่แจ็คต้องโดนเลยไปพี่โดนก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย

ได้สิฮะที่แจ๊คไม่ต้องโดนอะพี่ก็โดนอีกอะ
น้ำเสียงพี่มันมีความแค้นอยู่ในนั้น

อันนี้ไม่แกล้งแล้วอันนี้เป็นคำถามที่พี่จะได้เงิน
ถ้าพี่ตอบถูกไปให้พี่ห้าพัน
เป็นค่ารถกลับบ้านไปอย่างช้ำ

จะพอเปล่าวะ อะ
นอนตามป้ายรถเมย์แล้วกัน ให้ ห้าพัน บาท

ระหว่างแป้งเด็กหนึ่งกระปุกในถาดนี้
กับวาซาบิหลอดเมื่อกี้ที่พี่กินไปแล้วเผ็ดแสนสาหัส
อันไหนราคาถูกที่สุด

พี่นี่กรณีพิเศษเลยนะให้ห้าพันนะ
เพราะว่าพี่หมดเนื้อหมดตัวนะเงินไม่ได้กลับบ้านเลย
แล้วก็เนี่ยตัดสินใจเลยพี่ก็จะไม่ได้อะไรกลับไปอีกเลยเหรอ?
พี่เป็นคนโดนมาแล้วสองอย่างผมให้พี่เลือกแล้วกัน

ผมคิดว่ามันต้องประมาณร้อยนิดๆอะ
ร้อย ยี่สิบ ผมคิดว่าอย่าง นั้นนะ แค่นี้นะหลอดแค่นี้นะ จริงเหรอ
พี่ต้องตอบแล้วค่ะว่าระหว่างวาซาบิกับแป้ง

พี่ตัดสินใจว่าเป็นแป้งในถาดนี้นะคะ

ว่าระหว่างวาซาบิกับแป้งในถาดนี้

ถูกที่สุ ด เอ้ยเห็นไหม

การจับคู่บางทีมันก็ทำให้เราแบบว่า

แต่เสียดายผลิตภัณฑ์ของเจ้าสัวทั้งสามชนิด
ทำให้พี่สูญเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท

อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยไม่แล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย

บ้านอยู่แค่นี้เดินกลับมาก็ได้

พี่พี่ให้เงินห้าพันพี่แจ๊คเล็กไปเถอะ
แล้วพี่ก็เอานี่ ไป เออ คุ้ม
เอากลับบ้านไป เฮ้ยอันนี้ห้าพัน

แล้ววันนี้ขอบคุณทั้งสองคนด้วย ค่ะ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณมาก